คุณผู้ชมฮะอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
คุณพระช่วยช่วยจริง

แล้วก็ปีนขึ้นไปที่เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องนิมนต์พระมาเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่พระท่านเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
ลงมาหาอาจารย์แล้วมา มามีอะไรมาคุยกันมาแล้ว มีปัญหาอะไรมาคุยกันยายเอ้ย ลงมาหาอาจารย์เนี่ย
นี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นนุ่มอาสาสมัครตำรวจเกิดความเครียดครับ
นขึ้นไปอยู่บนเสาสัญญาณโทรศัพท์สูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร
บริเวณหน้าวัดตรงนี้นะฮะก็คือวัดสามัคคีบรรพฤษ
หรือว่าวัดบางเสร่นอกที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่เอ่ยลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยญาติเอ่ย
เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลงครับ
ก็เลยต้องนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรือว่าพระอาจารย์จ่อย
ท่านเจ้าอาวาสวัดท่านออกมาดูสิถือโทรโคง
แล้วก็เปล่าประกาศขึ้นไป
ถึงผู้ชายคนนี้ที่อยู่บนเสาที่สูงแห่งนี้
ใช่แล้วเสานี้มันสูงจากพื้นดินสักประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะคุณ
ตรงที่วงแดงเขาก็ปีนไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานประมาณ สามสิบ นาที
เพราะพระอาจารย์ท่านบอกยายายงมาเถอะ
โยมโยมลงมานะฮะมีอะไรมาคุยกับอัตมานะครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ก็ปีนลงมาด้านล่าง

ซึ่งด้านล่างมีทั้งลูกชายมีทั้งหลาน
แล้วก็พระอาจารย์จ่อยท่านคอยรอรับอยู่นะครับ

ผู้ชายคนนี้ก็โผล่เข้ากอดขาของลูกชาย
แล้วก็โผล่เข้าไปกราบและกอดเข่าของพระอาจารย์จ่อย
อดไว้แน่นเลยนะคุณนะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
กอดขาลูกชายก่อนแล้วเดี๋ยวก็กอดเข่าพระอาจารย์จ่อย
พระอาจารย์จ่อยก็คอยปลอบใจขอให้โยมมีสตินะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สอบถามทางลูกชายของอาสาสมัครตำรวจรายนี้นะครับ
ลูกชายบอกว่าพ่อเป็นคนชอบดื่มเหล้า
พอเมาก็มีอาการเครียดกับปัญหาชีวิตโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า

และก่อนที่พ่อจะปีนขึ้นไปที่เสาสัญญาณโทรศัพท์นี้นะครับ
ได้นั่งพูดคุยกับพนักงานดับเพลิงเทศบาลตำบลบางเสร่
โดยพ่อบ่นบอกว่าอยากจะบวชนะ

เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่พอใช้
จริงคิดสั้นด้วยซ้ำอยากจะกระโดดลงมา
จากไอ้เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นี้ด้วยซ้ำนะครับ

พร้อมจะบวชให้ถ้าโยมอยากบวชเดี๋ยวพร้อมจะบวชให้
เพื่อความสบายใจของโยมด้วย
และจะได้ไม่ต้องทำแบบนี้อีกนะครับ
นี่เกิดจากอาการเครียดนะคะ ส่วนข่าวนี้ค่ะ